เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าใครที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมากองรวมกันตรงนี้
เรารวมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเอาไว้มี ที่ไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือธรรมสถานส่วนใหญ่ของไทย
มักจะมีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมสถาน
ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคจะมีที่ไหนกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ประเดิมด้วยสถานที่แรกกับสำนักสงฆ์เขาพระครู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์กับความเชื่อเรื่อง

ช่างเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและความสวยงามเสียจริงๆเลยครับ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าสำนักสงฆ์เขาพระขู่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี

สถานของเพชรพญานาคหรือมณีนาคราช
ธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคที่ทรงพลังในเรื่องของการให้โชค
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง
โดยสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเกิดจากการที่องค์พญานาค
มาเข้าฝันผู้สร้างทางผู้สร้างจึงนำมณีนาคาราช
มาประดิษฐานเพื่อให้สาธุชนที่ศรัทธามากราบไหว้ขอพร
เนื่องจากตามความเชื่อโบราณที่เชื่อกันว่าหากใครได้ถือคลองมณีนาคราช
พญานาคจะประทานพรประธานโชคลาภอำนาจและความร่ำรวย
มาให้แก่ผู้ศรัทธาที่มีจิตใจบริสุทธิ์นั่นเอง

ม่อนพญานาคสถานที่แห่งบุญของเหล่าพญานาค
เฮียจะพาทุกคนไปชมพญานาคสี่ตระกูล
ที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทย
และที่นี่ถูกสร้างด้วยประสงค์ของเหล่าตระกูลพญานาคทั้งหลาย
และเคยมีคนที่ทำไม่ดีเจอเรื่องแปลกๆที่นี่

สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสหกรณ์
อำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าอัศจรรย์มากมาย
ซึ่งตามคำบอกเล่าได้กล่าวว่าสถานที่แห่งนี้
เกิดจากความประสงค์ของเหล่าพญานาคสี่ตระกูลใหญ่
ที่อยากจะสร้างสถานที่ให้เหล่าผู้ที่ศรัทธา
ได้มากราบไหว้บูชาพญานาคเพื่อสั่งสมพลังบุญ
หากใครมาที่ม่อนแห่งนี้ก็จะสามารถกราบไหว้รูปปั้นพญานาค
ได้ถึงสี่ตระกูลใหญ่พร้อมกันได้อย่างง่ายดาย
อีกทั้งยังสามารถกราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเอาเลิกเอาใช้ได้อีกด้วย
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค
เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล